สนับสนุนโดยเซฟที่คัสมาร์ทตัดก่อนตาย เตือนก่อนวายวอด
True Shopping ช็อปที่ใช่รู้ใจคุณ
กลับมาลุ้นคู่รักสายหวานกันต่อครับว่า

ชิคเก้นป๊อปกุ้งโดนัทไก่วิงแซ่บ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

ค่ะ อันแรกโอเค อันแรก
และราคาอยู่ที่ สามสิบสอง

ต้องแพงกว่าสามสิบสองบาทค่ะ
เกมถึงจะดำเนินไปต่อนะคะ
นี่เป็นข้อแรกของคุณแมนและคุณเกลที่ไม่ได้ใช้ตัวช่วยค่ะ

ราคา

ตอนนี้รับไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท

ถ้าคุณหยุด แปดพัน เป๊กจะให้คุณครึ่งหนึ่ง

แต่ถ้าคุณไปต่อเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทรอคุณอยู่ค่ะ
แต่ถ้าคุณตอบผิดคุณกลับบ้านมือเปล่าเช่นเดียวกันค่ะ

ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
ปกติทั้งคู่เป็นคู่รักที่หวาน

เป็นความหอมสามแบบนะคะจากเกรดค่ะ
เปรย์ปรับอากาศเพียงฉีดแค่นิดเดียวค่ะ

เจลปรับอากาศชนิดวางตั้ง
หอมมากๆเลยเนี่ยขนาดยังไม่ได้เปิดนะคะ

น้ำหอมปรับอากาศรถยนต์กลิ่น Floral Perfection
น้ำหอมติดรถยนต์สดชื่นด้วยกลิ่นดอกไม้
หอมยาวนานทั้งคันรถค่ะ
ไม่ว่าจะใช้รถตุ๊กรถอีแต๊กรถสองแถวรถเมย์ได้หมดค่ะ เอาละค่ะ ค่ะ
คุณคะความหอมสามแบบนี้ค่ะราคาย่อมแตกต่างกันอย่างแน่นอน
คุณพี่แมนคุณเกลนี่คือคำถามข้อที่สี่ค่ะ
มูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ถามเลยค่ะว่าน้ำยาปรับอากาศของเกรดทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

สเปรย์แบบวางตั้งแบบติดรถยนต์

แล้วเกลมองว่ามันดูง่ายตรงที่ว่ามันแบบ

แล้วก็มันก็คือทำก้อนๆมาอยู่ข้างใน
แต่อันนี้มันเหมือนมันต้องใช้แบบหลายอย่าง
เป็นน้ำมีการเปิดปิดมีแบบวัสดุแบบ กรอบ นอกแพ็กเกจด้วย
ใช่ค่ะ มีการเปิดหลายระดับ
แต่อันนั้นไหนจะแบบอัดแก๊สมีหัวหัวฉีดปุ๊บฟึบอีกอย่างเงี้ย

ถ้าช่วยได้นี่จะช่วยเลย แต่ช่วยไม่ได้จริงๆ

อันนี้ครับเกลว่าตามว่าตามเก
ภรรยาเป็นคนเลือก ไปขอเฉลยอันที่ ค่ะ

อันที่สามนะคะเป็นเกรดแบบติดรถยนต์

อ่า
อันนี้คือที่อยู่ในใจพี่แมน
เดี๋ยวเป๊กขอเฉลยอันที่ทุกคนไม่ได้อยู่ในสายตาก่อน
อันที่หนึ่งเป็นเกรดแบบสเปย์

เอาแล้ว
อันนี้ถูกกว่าอันติดรถยนต์

และหวังว่าอันนี้จะไม่แพงกว่าอันที่ติดรถยนต์

ต้องถูกกว่า๑๐๘บาทค่ะ

และราคาเกรดแบบวางตั้งนะฮะ

ถูกกว่า

แปดบาทนะคะ และราคาอยู่ที่
ดูท่าทางทั้งคู่จะมั่นใจมาก

อะไรที่ฟันเหยินที่เลี้ยงเด็กมอลังสิตอะ

นี่มันเป็นของคนรุ่นใหม่
ก้มหัว ใครที่
ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้

กับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

ก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
และเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน เฟซบุ๊ก แกงป่วนด้วนราคา
เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ